คุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องที่ตอนนี้สังคมกำลังให้ความสนใจกับเรื่องของผู้สูงอายุโอ้โหเป็นหมื่นคน
นะใช่ถูกเรียกเก็บเบี้ยยังชีพคืนไปนะฮะตอนนี้
มันมีแนวทางออกมาแล้วฟังให้ดีว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่า
ไทยบอกว่าจากที่มีการเรียกเก็บเบี้ยผู้สูงอายุ

เพราะไปพบว่ามีการได้รับเงินซ้ำซ้อนทั้งเบี้ยผู้สูงอายุ
แล้วก็บำนานพิเศษจากลูกชายหรือว่าสามีที่เสียชีวิต
ได้สองอย่างแต่ว่ากฎหมายล่าสุดที่เขาบอกว่า
ห้ามรับซ้ำซ้อนกันต้องรับอย่างใดอย่างหนึ่ง
ตอนนี้มีผู้สูงอายุกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ได้ถูกเรียกเงินคืนจากกรมบัญชีกลาง
ต้องคืนเงินเบี้ยผู้สูงอายุไป

ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมหาดไทยเขาบอกว่าเข้าใจ
เข้าใจความรู้สึกของผู้สูงอายุกับเรื่องนี้จริง

เบื้องต้นกำลังมีการเจรจารอมชอมกัน
เพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด
ส่วนกรณีที่ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ

ในการที่ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ
ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิด

ถ้ามองว่าถ้าเกิดว่าไปดำเนินคดีก็อาจจะไม่ได้ผลอะไร
จึงเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้นแล้วต้องหา
หนทางในการแก้ไขกันต่อไป
เรื่องนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนาย
อาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์ก็บอกว่า
เรียกกรมบัญชีกลางแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หรือว่าอบตเนี่ยไปหามรือกันเพราะเบี้ยผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุต้องได้รับเมื่ออายุหกสิบปีมันควรเป็นสิทธิ์ที่คนต้องได้รับ
ใช่หรือไม่ ไม่ควรนำไปปะปนกันกับเงินบำนานที่เกิดขึ้นจากการสูญเสีย
ลูกสามีหรือว่าญาติพี่น้องหรือเป็นมรดกตกทอดเพราะถือเป็นสิทธิ์ที่ผู้สูงอายุ
ควรได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วมันต้องแยกกัน แต่ต้องเฉพาะผู้ที่
ไม่ได้อยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพหรือรับราชการดังนั้นควรแยกออกจากกันให้ชัดเจน
อันนี้ตอนแรกมีคนเคยพูดถึงแล้วว่ามันควรจะแยกนะครับนะฮะ ขณะที่รองอธิบดีกรมบัญชีกลางครับ
นางนิโลบลแวววับศรีก็บอกว่าสาเหตุที่เพิ่งจะมีการตรวจสอบข้อมูล
การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุทั้งทั้งที่มีการจ่ายมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ย
เนื่องจากว่ากระทรวงมหาดไทยกับกรมบัญชีกลางเพิ่งจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลอย่างสมบูรณ์กันเมื่อปีหกสาม
ดังนั้นจึงเพิ่งพบว่ามีการรับเงินสองทางของผู้สูงอายุทั้งเบี้ยยังชีพแล้วก็บำนานพิเศษ
นะฮะอันนี้คุณเองก็เพิ่งตรวจสอบก็ต้องไปดูว่าแล้วจะแก้ไขอย่างไรนะครับ
ท่านผู้ว่าโคราชครับนายวิเชียรจันทรโนไทยครับท่านผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าตอนนี้สำรวจผู้สูงอายุในจังหวัด
ถูกเรียกเงินคืนเพราะอะไรมีขาดคุณสมบัติมากกว่าหกร้อยสิบราย
ซึ่งตามระเบียบการเรียกเงินคืนนั้นต้องมีแนวทางในการผ่อนปลนหรือว่าผ่อนจ่ายเป็นรายเดือน
หากผ่อนจ่ายหมดไม่เกินหนึ่งปีก็ต้องไม่เสียดอกเบี้ยแต่หากผ่อนจ่ายเกินหนึ่งปีต้องเสียดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ต่อปี
ซึ่งบางรายไม่จ่ายคืนทางท้องถิ่นจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายอันนี้ผู้ว่าบอกนะครับ
ส่วนเรื่องของยายบวนอันนี้เป็นเคสแรกที่เป็นข่าวเกิดขึ้นที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยนะฮะ
พร้อมดอกเบี้ย ล่าสุดพันเอกสันติพงษ์นานารีนะฮะ
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของลูกชายเขาเนี่ยนะฮะรวบรวมเงินบริจาคของกำลังพลในหน่วยงานคลังแสงที่ ห้า
ที่ลูกชายของคุณยายเคยรับราชการได้เงินสองหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
ไปช่วยเหลือคุณยายแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วย
ต้องดูว่ามหาดไทยจะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือไม่
ต้องแยกกันเบี้ยผู้สูงอายุกับบำนานพิเศษมันควรจะแยกกันอยู่แล้วนะครับ